แม้ว่าเราจะไม่ประมาทแต่คนอื่นประมาท
ก็เกือบจะเป็นอุบัติเหตุได้นะครับ

ที่จังหวัดสระบุรีสี่แยกดาวเรืองที่อำเภอเมืองนะครับ

ถ้ารถที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ย
เหยียบเบรกไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น

โอ๊ยไปไป ไม่ไม่เล็กไปสิ โอ้โห ข้างหลังชวนเราบอกว่า
เล็กเบรกทันอะ เล็ก

เลนส์ของคุณเล็กก็เป็นเลนส์ไฟเขียวอยู่นะคุณ

เป็นไฟเขียวรถจักรยานยนต์ออกตัว ไปบ้างแล้วออกไปละ

โอ้โหแต่รถขาวนี่มาจากไหนครับ

เพราะว่ามันเป็นเงาสะท้อนที่กระจกไงมันอาจเห็นไม่

ก็ผู้หญิงในรถถึงกับร้องเสียงหลงเลยนะฮะ
ไม่มีใครคาดคิดว่ารถเก๋งสีขาวจะวิ่งฝ่าไฟแดงออกมาโดยไม่สนใจรถอีกทาง
เพราะดีงานนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
เห็นว่าคนขับรถเก่งสีขาวขณะฝ่าไฟแดงเหมือนกับคุยโทรศัพท์อยู่ด้วย
ส่วนทะเบียนรถของคันสีขาวกล้องจับภาพไว้ได้นะครับ
เป็นทะเบียนกรุงเทพคละคังคละคัง
หญิงสาวผู้โพสต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่โรงพักแล้ว
ทางตำรวจให้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้
และเมื่อตรวจสอบทะเบียนพบว่าเป็นรถคนละรุ่นกัน
รถเก๋งสีขาวคันที่ฝ่าไฟแดงจึงน่าจะสวมทะเบียนปลอมด้วยนะครับ ค่ะ